สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศในเช้าวันนี้
พร้อมกันกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ก่อนอื่นนะครับสืบเนื่องมาจากช่วงของสายตรวจโซเชียล
คงได้เห็นกันแล้วนะครับภาพที่เมื่อวานนี้มีการแชร์กันเยอะเลยทีเดียว
หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่าเมฆกันชน
ที่เรียกแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าส่วนหน้าของก้อนเมฆนี้
มีลักษณะคล้ายกับกันชนรถนะครับดังนั้นถ้าหากเราเห็นส่วนหน้าเนี่ยนะครับ
ที่มีลักษณะโค้งไปทางไหนแสดงว่ากลุ่มก้อนเมฆกำลังเคลื่อนที่ไป
ทิศทางนั้นนะครับซึ่งกลุ่มก้อนเมฆอาคัสเนี่ยนะครับ
เกิดจากการที่มีกระแสลมหอบเอาความชื้นหอบเอาฝุ่นละออง
ลอยตัวขึ้นไปในชั้นบรรยากาศก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆเกิดขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในเมฆเหล่านี้นั้นก็จะมีส่วนผสมของฝุ่นละอองอยู่ด้วย
และด้วยความหนักของฝุ่นละอองเหล่านี้เองเนี่ยนะครับ
ทำให้กลุ่มเมฆอาคัสนั้นลอยต่ำกว่ากลุ่มเมฆปกติ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มเมฆอาคัสนั้นจะไม่มีอันตรายนะครับ
แต่ว่าถ้าหากเราเจอกลุ่มก้อนเมฆนี้พร้อมกับเรื่องของกลุ่มเมฆฝนที่มีลักษณะดำๆเกิดขึ้น
อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ยังไงใครถ้าหากเจอเมฆเหล่านี้แล้วก็มาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่า
คงจะต้องอยู่ไกลหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเจออันตรายที่มาพร้อมกับกลุ่มเมฆเหล่านี้นะครับ
นี่คือลักษณะปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับ
ในช่วงเปลี่ยนจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว
เราจะได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างแบบนี้เยอะเลยทีเดียว
และวันนี้เองครับก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ
ภาพถ่ายดาวเทียมนี้แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้มาจนถึงณขณะนี้
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่ก่อนหน้านี้ สองสาม วันที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

กลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะครับไปอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างยังมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนฟ้าค่อนข้างโปร่งในวันนี้
ปัจจัยหลักครับก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงตอนนี้กำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าแผ่ลงมาแรงแล้วก็เยอะกว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเยอะแค่ไหน

เป็นกราฟิกแสดงมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
พื้นที่สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับคือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาครับ
ถ้าหากสีฟ้านี้แผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา สาม วัน ห้า วัน อาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งหรือว่าน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้นะครับ
ล่าสุดตอนนี้แพลลงมายาวเลยนะครับปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามตอนบนของสปปลาว
และคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาแบบนี้ไปจนถึงวันศุกร์หลังจากนั้นจะค่อยๆถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศจีน
และมีการคาดการณ์นะครับว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันพุธหน้า
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันศุกร์นี้ชาวกรุงเทพมหานครก็จะได้สัมผัสลมเย็นๆในช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับ
นี่คืออากาศหนาวลมเย็นที่เราจะได้เจอกัน
ในขณะที่สถานการณ์ฝนนะครับมูลอากาศเย็นเหล่านี้
มาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูฝน
หอบเอากลุ่มฝนที่ยังคงเกาะตัวหนาแน่นในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้
พัดเข้ามาบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก
ก็คือในบริเวณพื้นที่แถวประเทศเวียดนามแถวลาว
ตกลงมามาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าในขณะที่สถานการณ์ฝนใต้นะครับปัจจัยสำคัญหลักๆก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าวได้หอบกลุ่มฝนออกจากเมืองไทยของเรา
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปวันสองวันนี้สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะลดลง
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่ามีหนึ่งปัจจัยสำคัญครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำ
ตอนนี้กำลังพัฒนาความรุนแรงนะครับสามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้
หลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้จะมีทิศทาง
เลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเข้าสู่บริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนกลางของเราอีกครั้งหนึ่ง
ภายใน สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
เพราะว่าอาจจะทำให้ฝนตกหนักเหมือนช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้เรามาดูลักษณะการตกของฝนกันนะครับ

ราฟิกต่อไปนี้นะครับสีเหลืองคือฝนตกหนัก
สังเกตว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับ
ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอ
มีลักษณะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับของอ่าว
จะสังเกตว่าตอนนี้เมืองไทยของเราก็มีฝนตกอยู่บางส่วนนะครับ

แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังมีตกประปรายในหลายพื้นที่นะครับ

ก็จะมีตกอยู่บ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณขอบของภาคนะครับ
นี่คือลักษณะการตกของฝนทั่วประเทศ
ในขณะที่อุณหภูมิครับจากการตรวจสอบนั้นก็พบว่า
ในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ช่วงเช้าครับก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็น
สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็น
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียตปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคเหนือฝั่งตะวันตก
แล้วก็อีสานตอนบนแถวเลยเพชรบูรณ์
ส่วนพื้นที่สีเหลืองคือบริเวณที่ยังมีความชื้นอยู่
อากาศยังคงร้อนอบอ้าวสักหน่อยหนึ่ง

พบว่าหลังจากนี้ก็จะเย็นลงในหลายพื้นที่

ตอนบนของภาคอีสานภาคเหนือเกือบทั้งภาคนะครับ

ก็คือพื้นที่ที่มีอากาศเย็น

ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของลาว
ตอนบนของสป ของเวียดนามนะครับ

วันศุกร์หลังจากนั้นก็จะค่อยอุ่นขึ้น
แล้วก็กลับมาเย็นใหม่อีกครั้งในช่วงวันพุธนะครับ
ทีนี้ในช่วงนี้เองอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า

การตรวจสอบการเฝ้าระวังภัยต่างนั้น
ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ
ค่ำคืนนี้เรามาติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ

พายุต่างตอนนี้ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้น

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ